อย่างที่บอกไปว่าเป็นคดีใหญ่คดีอุกอาจที่เกิดขึ้น
และอาจจะเกี่ยวพันกับธุรกิจสีเทาด้วยนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์เพราะว่าเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่สามารถจับภาพเหล่านี้ไว้ได้นะครับ
ไล่ล่ารถจักรยานยนต์คู่อบริที่ขี่หนี
แล้วจากนั้นนะฮะก็ลากทั้งรถทั้งร่างคนไปใต้ท้องรถ
จนเกิดเป็นประกายไฟแลบไปตามถนนนะฮะ

แล้วก็ทีนี้ฮะรถคันนี้ก็หวนกลับมาใหม่
เพราะคุณเห็นไหมว่ามีคนได้รับบาดเจ็บเนี่ย

นอนอยู่กลางถนนเพราะเขาบาดเจ็บสาหัส
จากการถูกชนและลากนะฮะ

กลับมายิงจนเสียชีวิตนะครับ
คนบาดเจ็บทั้งสองคนคือนายออฟแล้วก็นายบาส

ทีนี้ฮะตัวของทั้งสองคนนะครับ
พยายามจะหนีกลุ่มคนร้ายขับย้อนสอน
กลับมายิงนายออฟซ้ำจนเสียชีวิต
ส่วนนายบาสพอจะหลบหนี

ของคืนวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม

บางกุ้งอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
แล้วก็จากการสืบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายอ๊อฟผู้ตายได้สั่งซื้อยาเขาเรียกว่ายาชานะ
ในวงการของเขานะฮะเป็นยาเพิ่มขนาดอวัยวะเพศจากนายมี่
ซึ่งนายมี่เป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
แล้วก็มานัดเคลียร์ปัญหาธุรกิจมืดกันแล้วไม่ลงตัวฮะ
มันก็เลยเกิดการดวนปืนกันขึ้นก่อนที่จะเป็นเหตุการณ์
ขับรถไล่ล่าขับรถชนลากร่างแล้วก็หวนกลับมายิงคุณ
คือเรื่องนี้มันจะซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ
เพราะมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้าแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดตามมานะครับ
หลังเกิดเหตุช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะคือมีชายคนหนึ่งนะครับ
ขับรถฟอร์จูเนอร์สีขาวมาที่สพเมืองสุพรรณบุรี
พร้อมกับทนายความเพื่อให้ปากคำกับตำรวจแล้วนะฮะ
โดยยืนยันว่ารถที่ขับมาเป็นรถฟอร์จูเนอร์คันเดียวกับที่อยู่ในคลิป
แต่อ้างว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะในวันเกิดเหตุ
มรถคันนี้ไปใช้ ตัวเขาเองไม่ได้ร่วมก่อเหตุและไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ ก็เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องตรวจสอบรถอย่างละเอียด แล้วก็พบร่องรอยกระสุนปืนที่กระจกหน้ารถฝั่งคนขับ
ส่วนกันชนบริเวณป้ายทะเบียนนะฮะมีร่องรอยการชนนะครับ
เรื่องนี้นะฮะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดต้องลงมาคลี่คลายคดีเอง
พลตำรวจโทษธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์เดินทางมาติดตามความคืบหน้าคดี
ก็มีการสั่งการไล่ล่ากลุ่มคนร้ายแล้วฮะโดยทีมสืบสวนทราบตัวแล้วนะครับ
ว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุจำนวนมากคือไม่น้อยกว่าหกคน
เพราะก่อนหน้านี้มีการนัดเคลียร์กันมีการยิงใส่กันจนมีการขับรถหลบหนีกันนี่แหละฮะ
ก็เลยมีกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุไม่น้อยกว่าหกคนนะครับ
ตำรวจคาดว่าเกิดจากความขัดแย้งในธุรกิจมืด
โดยนายอ๊อฟผู้ตายเคยถูกจับในคดีรักทรัพย์และคดียาเสพติดมาแล้วสองครั้ง
จะพ้นโทษคดียาเสพติดได้ประมาณหนึ่งปี
แต่ยังมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดอยู่นะครับ
ที่ตำรวจได้ออกหมายจับนายบาสผู้บาดเจ็บในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นด้วยนะฮะ
เพราะนายบาสเป็นเพื่อนกับนายอ๊อฟ
แต่ช่วงระหว่างที่มีการต่อสู้ชุลมุนกัน
มีการจอดรถขวางอะไรกันก่อนหน้าที่จะเป็นอุบัติเหตุคลิปนี้นะคุณนะ
คือมันมีการยิงกันมาก่อนนะฮะ
มีการยิงกันของคู่อริทั้งสองฝ่าย
นายบาสซึ่งเป็นเพื่อนของผู้ตายเหมือนยิงสวนกลับเข้าไปด้วย
ก็เลยถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นและมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองนะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะฮะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับ
ก็ได้ตรวจสอบรถฟอร์จูเนอร์คันที่ใช้ในการก่อเหตุอีกครั้ง
เพื่อเก็บหลักฐานรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนศพของนายออฟยังอยู่ระหว่างการชนะสูตรของแพทย์

เพื่อให้มีความชัดเจนว่านายออฟเนี่ย
ถูกยิงจากกลุ่มคู่อริ
หรือเป็นปืนของตัวนายออฟเองเนี่ย

ก็จะได้เป็นหลักฐานในการออกหมายจับเพิ่มเติมนะครับ
กว่าคดีนั้นจะมีความชัดเจน
เกี่ยวยงไปถึงหลายเรื่องนะครับ
แล้วก็ปมธุรกิจมืดต่างด้วยนะฮะ